มาต่ออีกหนึ่งคนละกันนะคะที่มีดราม่า
ประเด็นตามมานะคะหลังงานวิวาก็คือ

แต่เอ๊ะทำไมทำไม
อดีตเพื่อนร่วมวงอย่างคุณลาล่าลูลู

เออนะคะก็ยิ่งเป็นการขยี้เข้าประเด็นนี้เข้าไปอีกคุณ

ล่าสุดหนุ่มอีทก็ออกมาเคลียร์ด้วยตัวเองแล้วนะจ๊ะ
โอ้โหนี่ไงนี่เป็นภาพงานแต่งงานนะคะ
ที่ชื่นมื้นกันสองคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เรื่องโรคไตของคุณแม่ของคุณอีทนี่แหละ

เพราะว่าผลตรวจจากโรงพยาบาลนึงเนี่ย
พอตัดสินใจย้ายโรงพยาบาลกลับ

ทั้งตัวเองแล้วก็คุณแม่โล่งอกมากขึ้นเลย
มีสัมภาษณ์ไหมไปฟังเสียงกันหน่อยสิ

อาจจะมีมันผลตรวจเลือดครั้งแรกเนี่ยมันช่องมันเยอะมากแบบ
หมออาจจะไปดูอีกช่องหนึ่ง

เพราะว่ามันตรวจเป็นด้วยคอมพิวเตอร์หมดอยู่แล้ว
อารมณ์ตอนนั้นพอรู้ว่าหมอวินิจฉัยผิด
เราไม่มีเราไม่มีความคิดอื่นเลยนอกจากการดีใจ
มันดีใจจนแบบจนไม่ได้คิดว่าเราจะไปเอาเรื่องอะไรกับใคร
ไม่อยากให้อยากให้เป็นอุทาหรณ์
คือถ้าใครตรวจแล้วอยากให้แน่ใจ

เออนะคะเราก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยด้วย
ถึงอาการป่วยของคุณแม่สำหรับคุณอีทโปรงลางสะออนนะคะ
ส่วนเรื่องดราม่าทำไมเพื่อนอดีตสมาชิกร่วมวง
นะคะว่าเออทำไมไม่ไปร่วมงานแต่งเนี่ย

เลี้ยวรถผิดซอยอยู่หรือเปล่า